สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ
วันนี้จะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะมาจัดสรรพอร์ตการลงทุนกันสักหน่อยค่ะ
ในแต่ละช่วงอายุของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นอายุทำงานก็ดีหรือว่าก่อนเกษียณหรือใกล้เกษียณนะคะ
แน่นอนมีความต้องการที่แตกต่างกันจัดสรรพอร์ตการลงทุนกันสักหน่อยนะคะว่าเราควรจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใดนะคะ
แล้วมีสัดส่วนที่เหมาะสมอย่างไรวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมานั่งคุยกับเราแล้วล่ะค่ะ

แต่ว่าเราควรจะมีกองทุนเหล่านี้ในสัดส่วนอย่างไร มีกองทุนประเภทไหนดี จะมีแนวคิดยังไงดีคะคุณ
เพื่อออมเงินเพื่อเกษียณนะครับภาษีเป็นของแถม
นั้นก็ใช้กองทุนนี้สองแบบนี้เนี่ย ออมเงินเพื่อเกษียณเป็นหลักก่อนนะครับ

เพราะว่าการออมเงินเพื่อเกษียณเนี่ยครับหลายคนมักจะถามผมว่า
ขอแนะนำว่าให้เรามองเป็นภาพรวมของเงินเราก่อนว่า
มีเงินร้อยบาทอยากเกษียณสุขเนี่ยมีเงินเยอะๆตอนเกษียณเนี่ย
ควรจะแบ่งเงินร้อยบาทในพอร์ตอย่างไร
สามารถจัดพอร์ตผสม หลายๆกอง
แล้วก็สามารถสร้างให้เงินเราโตเร็วเพื่อเกษียณได้นะครับ
หุ้นไทยด้วยนะครับเป็นบังคับว่าหุ้นไทยทำอย่างอื่นไม่ได้
เพื่อเติมหลักทรัพย์อื่นเข้าไปด้วย
เป็นตราสารหนี้เป็นอสังหาริมทรัพย์เข้าไป
นะครับในภาพที่ขึ้นจอตอนนี้เนี่ย
พอร์ตทางซ้ายเนี่ยเป็นพอร์ตสำหรับคนที่อายุยังน้อยนะครับ
จะเน้นลงทุนเพื่อให้เงินเราโตเร็ว
ในภาพเห็นได้ว่าเราเป็นตราสารหนี้

เป็นหุ้นสีแดง
แล้วก็เป็นอสังหาริมทรัพย์หรือทางเลือกเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียวนะคร
นะครับเพราะฉะนั้นแถบสีแดงที่เป็นหุ้นเนี่ย
แถบสีน้ำเงิน และสีเขียว
เป็นตราสารหนี้กับอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
พอร์ตนี้ เราคาดหวังผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ เจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็คือคิดว่าทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยโตปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ

ระหว่างทางแน่นอนมันจะมีขึ้นมีลงบ้างเพราะมีหุ้นเยอะ
แต่เราเชื่อว่ายาวๆเนี่ยหุ้นผลตอบแทนมันก็ดีกว่าตราสารหนี้ ใช่
ช่วยให้พอร์ตเราไม่หวือหวามากเกินไป
นะครับ ค่ะนั่นคือ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า แล้วถ้าเกิน สี่สิบห้า
ถ้าเกิน สี่สิบห้า หรือว่าใครที่ คิดว่าตัวเอง
อยากจัดพอร์ตที่ความเสี่ยงน้อยน้อยลงหน่อยนะครับ ค่ะ
ก็จะเป็นพอร์ตของพี่ๆนะครับ
พอร์ตนี้เนี่ยจะมีตราสารหนี้สีน้ำเงินอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มีหุ้นเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งพอร์ต

ผสมแล้วคาดหวังผลตอบแทนปีละ หกเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ นะครับ ค่ะ

ทีนี้ สอง พอร์ตนี้ ประโยชน์คืออะไร ค่ะ
นั่นน่ะสิคะ ประโยชน์ของการจัดพอร์ตนี่คืออะไร?ครับ
ครับประโยชน์ของการจัดพอร์ตคือเราต้องการลดความเสี่ยงของเรา นะครับ ค่ะ
ภาพถัดมาที่จะให้เห็นคือว่า ตารางนี้จะเป็นแท่งนะครับ
ในแท่งนี้คือค่าความเสี่ยงยิ่งสูงยิ่งเสี่ยงนะครับ
จากซ้ายไปขวาเนี่ยเริ่มจากตราสารหนี้ก่อนความเสี่ยงต่ำมาก

ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ว่าความผลตอบแทนก็เพิ่มขึ้น
เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ไล่จาก ต่ำไปสูงนะครับ สูงค่ะ
พอเราจัดพอร์ตปุ๊บคุณปาล์มนะครับพอร์ตเด็กๆนะครับ
ความเสี่ยงเหลือแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดจากหุ้นลงมาเยอะมากนะครับอ๋อ ค่ะ
พอร์ตพี่ๆนะครับ สี่สิบห้า up ความเสี่ยงต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ

เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการจัดพอร์ตช่วยลดความเสี่ยงให้เงินของเรา
ผันผวนน้อยลงนะครับนี่เป็นข้อดีของการจัดพอร์ตเอ่อ
เริ่มจากกองแรกนะครับเป็นกองที่หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักแล้วค่ะ
เป็นการบริหารกองทุนหุ้นที่เราภูมิใจว่า เลือกหุ้นรายตัวนะครับ
ผมก็เล่าในรายการหลายครั้งว่าทีมงานผมเนี่ยหน้าที่หลักคือออกไป visit บริษัท ใช่
เลือกคัดเลือกหุ้นที่เราคิดว่าปัจจัยพื้นฐานดี โตเร็วราคาไม่แพง ค่ะ
แล้วก็เป็นหุ้นซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ
กองนี้ก็ผลแทนปีนี้เนี่ยก็ย้อนไปหนึ่งปีก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ

ใช่ครับนั่นก็คือพอร์ตหน้าตาเหมือนกันนะครับ
เอฟ ไอ อาร์ เอ็ม เอฟ อันนี้ก็คือที่ผมเล่าว่า
กองนี้ก็ได้ที่ สอง ย้อน ห้า ปีนะครับ
ถัดมาเป็นกองที่ผมใช้ว่าคำว่าขวัญใจมหาชน
เน้นรายได้จากค่าเช่า ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
เพราะเป็นหลักทรัพย์ที่ตัวมันเองเนี่ยผันผวนน้อยกว่าหุ้น

หนึ่ง ผลตอบแทนเฉลี่ยคือปีละ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้หักค่าธรรมเนียมทั้งหมดแล้วนะครับ
ต้องเรียนว่าเราก็ภูมิใจว่ากองที่เราทำเนี่ย

ทำให้เราได้ผลแทนที่ค่อนข้างน่าพอใจในระยะยาว
นักลงทุนที่สนใจก็ยังสามารถเข้าซื้อช่วงนี้ได้

ไม่มีจังหวะไหนที่ถือว่าสายเกินไปนะครับ
เป็นการจัดพอร์ตมั่งคั่งนะคะวันนี้มีผู้จัดการกองทุนนะคะ
มาจัดสรรพอร์ตการลงทุนอย่างเหมาะสมให้เราแล้ว
นะคะนักลงทุนท่านไหนสนใจข้อมูลเพิ่มเติม
ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ปรึกษาการลงทุนนะคะ

ศูนย์ สอง หก แปด หก เก้า ห้า เก้า ห้า วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
คุณ มินคะขอบคุณครับ

นี่คือเรื่องราวการลงทุนที่เรานำมาฝากกันค่ะ
ช่วงหน้าไปติดตามออมสินเพิ่มสุขกันบ้างค่ะ หมอไฟฟ้า วันนี้เรามาทำความรู้จัก
ประเภทของแบตเตอรี่ โดยแบ่งเป็น สาม ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง Consumer Electronic Device เช่น มือถือ แล็ปท็อป อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ประเภทที่ สอง Vehicle Application เช่น รถยนต์ส่วนบุคคล และรถบัส ประเภทที่ สาม Stationary Application
เช่น การใช้แบตเตอรี่ร่วมกับโรงไฟฟ้า โรงงานและบ้านเรือน

จำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติของแบตเตอรี่ที่แตกต่างกัน

จำเป็นที่จะต้องมีแบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา
สำหรับมือถือ แล็ปท็อป ต้องสามารถจ่ายพลังงานได้เป็นระยะเวลานาน

ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์
เช่น สองถึงสาม ปีสำหรับมือถือแล็ปท็อป
และ ห้าถึงเจ็ด ปีสำหรับรถยนต์
สรุปคือ เคมีที่ใช้ในแบตเตอรี่
เพื่อตอบสนองผลิตภัณฑ์แต่ละรูปแบบ

และสาธารณูปโภคของกลุ่มปตท.